ทีนี้คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าตอนนี้ที่วรรณอุทยาน
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเขาจะมีป้ายขึ้นข้างหน้าเลยนะ
เป็นสามภาษาเลยไทยอังกฤษจีนบอกว่าช่วงนี้
ปิดเพื่อที่จะฟื้นฟูก่อน
ใครที่จะเข้าไปจะต้องได้รับอนุญาตยิ่งหน้าถ้ำหลวงไม่ต้องพูดถึงค่ะ
มีตระแกงปิดกั้นเอาไว้อย่างแน่นหนาไม่ให้คนลงเข้าไปบริเวณปากถ้ำหลวง
แต่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ

สำหรับใครที่อยากไปเนี่ยบอกเอาไว้เลยนะคะ
ดอยผาหมีที่ตำบลเวียงพานคำที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
เขาเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้มาสองปีแล้วนะ ใช่ครับ
แล้วก็เริ่มเป็นที่รู้จักใครที่แบบเป็นแนวแบบสายรักธรรมชาติ
ต้องมาเลยค่ะอากาศบนดอยนะบริสุทธิ์
บริสุทธิ์นะ นี่ไปชิมกาแฟบนยอดดอยผาหมี
คือเราได้ยินคำว่าดอยผาหมีบ่อยมาก
เพราะภารกิจในการค้นหาในการหาโพรงหาปล่องหาช่อง
บนยอดดอยผาหมีเนี่ยโอ้โหดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
ถ้าเกิดคุณผู้ชมนึกภาพ ง่าย ตอนที่เราตามข่าวโอ้ สวย
คือถ้าเกิดว่าเข้าไปจนถึงสามแยกเลี้ยวขวา
ตรงฝั่งนั้นเนี่ยแหละจะเป็นฝั่งผาหมีด้านบนเนี่ยจะเป็นดอยผาหมี

คือแค่เห็นบรรยากาศแค่นี้เราก็รู้สึกฟินแล้วคุณผู้ชม
เพราะว่าที่นี่เนี่ยอย่างร้านกาแฟที่เห็นเขาขึ้นชื่อไงคะกาแฟอาราบิก้า
ร้านกาแฟเพียบเลยนะแล้วก็ราคาไม่แพง
ฤดูหนาวไม่ต้องพูดถึงค่ะตรงนี้จะกลายเป็นทะเลหมอกเลยคุณผู้ชม
แล้วทางด้านรองประธานกลุ่มท่องเที่ยวดอยผาหมี
อย่างนางสาวพกาการรุ่งประชารัฐก็บอกนะคะ
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ถ้ำหลวงคนมาเที่ยวเยอะขึ้น
เพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ติดต่อกันกับผาหมี
ถ้าเกิดว่ากรมอุทยานเปิดให้ท่องเที่ยวถ้ำหลวงเนี่ย
คนก็จะมาเยอะขึ้นอีกนะคะบริเวณดอยผาหมี
เดี๋ยวฟังเสียงรองประธานกลุ่มท่องเที่ยวหน่อยค่ะ
ผาหมีเนี่ยเป็น เป็นชุมชนที่น่ามาเที่ยวมาก
แล้วก็เป็นชุมชนที่แบบต้องเชื่อมต่อกับถ้ำหลวงแน่นอน
ถ้ารัฐบาลเขาเปิด
เปิดว่าถ้ำหลวงให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วนะ
คือทางนี้มันมีโปรแกรมในการทำท่องเที่ยวอยู่แล้ว
คืออาจจะหนึ่งวันสองวันสองวันหนึ่งคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทางทางกลุ่มท่องเที่ยวในผาหมีเนี่ยมี
แล้วก็เราสามารถเข้าไปเชื่อมต่อกับชุมชนได้เลย
เพราะว่าถ้ำหลวงกับพามีคือเป็นอุทยานเดียวกัน

ทุกวันนี้เราก็ทำงานร่วมกันอยู่แล้ว

ผาหมีกับถ้ำหลวงเนี่ย ไปด้วยกันได้อย่างแน่นอน โอ้โห อื
บรรยากาศดีมากจริงคุณผู้ชม
เมื่อกี้เราพูดถึงกาแฟอาราบิก้าที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้
ถือว่าเป็นราชาแห่งพืชเคี้ยวมันค่ะ
ปลูกเฉพาะที่ผาหมีกับดอยตุงเท่านั้น
แล้วก็ขายกิโลกรัมละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แต่กว่าจะให้ผลผลิตนะคุณ
คือต้องปลูก เจ็ดถึงสิบ ปี
แล้วก็ต้องปลูกในที่สูงกว่าระดับน้ำทะเล เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรขึ้นไป

ทีนี้ก็ยังมีอาหารแบบชาวเขาเผ่าอาคา

มีราชชูผัดมียำผักกาดแล้วก็ผัดผักดอง

พี่ทิเป้เห็นน่ากินแบบนี้

คือใครที่จะไปเที่ยวที่นี่
เมื่อกี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ชมวิวได้สวยงามตรงนี้
ถ่ายรูปกับป้ายที่นี่ผาหมี

เขาก็จะจัดลานกลางเต็นต์ในฤดูหนาวให้ด้วยนะคะ

รวมถึงเนี่ยค่ะใครที่ไปเนี่ยจะ มีภาพประทับใจให้เราได้ชมกันครับ
คือพระราชกรณียกิจในหลวงราชการที่เก้า
ขณะที่เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมรัศดรที่ดอยผาหมี
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชมสามารถไปนอนพักได้ที่โฮมสเตย์
แล้วก็ไปชมวิวที่ดอยผาหมี
คุณจำได้ไหมตรงดอยผาหมี

โอ้ภาพนี้ใช่ไหมภาพนี้ใช่ไหมจุดนี้ใช่ใช่
มีนั่งข้างล่างสองคนแล้วก็ยืนกอดอกกันถ่ายตรงจุดนี้นี่แหละ
เพราะว่ามุมตรงนี้ค่ะจะเห็นเป็นดอยนางนอน
คือถ้าเกิดจะไปพิชิตดอยนางนอนที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ

อันนี้ทีมข่าวเราตั้งกล้องทำแล็บให้เห็นเลยบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ
หมอกมาลอยสวย
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่จะเที่ยวตามรอยเหตุการณ์
ที่ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา

จะวางแผนแล้วก็ปรับปรุงสถานที่
เตรียมที่จะรับนักท่องเที่ยวต่อไปในอนาคตด้วย

ตอนนี้ททเขาคัดเลือกให้พื้นที่ของชุมชนผาหมีเนี่ย
เป็นหนึ่งในพื้นที่ของ สิบสี่ ชุมชนในประเทศนะ
ที่จะให้มีการบรณรงค์ด้านการท่องเที่ยว
แล้วก็ไปดูวิถีชีวิตของชาวอาคา
รวมถึงพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่แห่งพระมหากรุณาธิคุณ
เพราะในหลวงราชการที่เก้าพระราชทานอาชีพใหม่
ให้ปลูกกาแฟแทนเรื่องของฝิ่นนะครับ
ไปศึกษาเรียนรู้ชุมชนบ้านผาหมีกันได้นะครับ